ขอเปิดด้วยความเดือดก่อนเลยดีกว่า
เจอแบบนี้แฟนคลับดีก็มีเยอะ
แต่เจอแบบนี้จะเรียกคำว่าแฟนคลับมันก็เกรงใจ

กับพฤติกรรมบางอย่างเมื่อคืนนี้
โอ้โหแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลนะ
น้องโจอี้ภูวศิษย์เจ้าของเพลงณหน้าทอง
ขึ้นร้องเพลงบนเวทีเจอเอฟซีท่านหนึ่ง
โปรยเงินไม่ว่าคว่างใส่หน้าไม่แรง

เฮ้ยเอาจริง ถามคุณผู้ชมเลยมาแบบนี้เลยเหรอ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ

คลิปเนี่ยแฟนคลับแฟนเพลงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

แล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว

มารยาทควรพกมาร้านเหล้าด้วยนะ

เจ็บแสบนะ แต่เป็นเราก็สะดุ้ง

ว่ากล่าวโดยที่ไม่มีคำหยาบสักคำ
แต่บอกเลยว่าเจ็บจนจุกคุณผู้ชม

ถ่ายในช่วงที่บรรยากาศมันฟิลมันกำลังมานะเพลงก็ดัง
ฉันจะเป่าคาถาไม่ทันได้เป่าเครื่องเงินมาเลย
คนที่มาเที่ยวในร้านคนหนึ่งเขามายืนดูอยู่หน้าเวทีค่ะ
เพื่อนเขาข้างไม่แน่ใจเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
นับเงินในมือเสร็จอีกคนคว้าเงินในมือ
อันนี้เห็นชัดเลยเห็นตั้งแต่จังหวะที่มายืนนับเงินกันอยู่หน้าเวที
ไปแล้วก็ไปโปรยใส่หน้าแบบโจอี้เลย

แต่บอกเลยว่าน้องคุมสติตัวเองได้ดีมากคุณผู้ชม

หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ค่ะ
แฟนคลับโอ้โหเดือดมาก
เพราะว่าการกระทำดังกล่าวมันเกินรับไหวนะ

เอาพวงมาลัยตลกมาคล้องคอกันถูกไหม

คนชาวเน็ตนะคะก็พากันมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตำหนิ
คุณพี่ที่ปลาเงินใส่หน้านักร้องเนี่ย
แล้วบอกว่าเวลาออกมาจากบ้านคุณพี่เอาเงินมาเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องเอามารยาทแล้วก็จิตสำนึกมาด้วย
เนี่ยคำหน้าจอก็แบบว่าโอ้โหแรงมาก ซีดปากไปเลย
บอกว่าในฐานะคนธรรมดาคนนึงแล้วกันครับนะฮะ
อยากให้เรารักกันให้เกียรติกันในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งก็พอครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยผมสบายดีทั้งกายและใจ
หวังว่าพลังที่ผมมีจะส่งถึงพี่เพื่อนน้องนะครับ
ฝันดีครับอันนี้เป็นเรื่องเมื่อคืนที่โจอี้โพสต์ไป
แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้โจอี้แบบท่วมท้นเลย
แล้วก็ชื่นชมโจอี้ว่าอะไรรู้ไหมเจอเหตุการณ์แบบนี้
น้องคุมสติได้ดีมากแล้วก็ใจเย็นมากด้วย

เป็นศิลปินท่านอื่นที่เป็นชาวร็อก
หรือว่าถ้าเป็นจังหวะที่น้องอาจจะรู้สึกไม่ดีหรืออะไรแบบ
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการวิวาดกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะ

ถ้าเป็นแฟนคลับเขารักศิลปินจริงอย่าทำแบบนี้
ให้เกียรติศิลปินให้เกียรติคนที่เรารักไปด้วยกันดีกว่าจริง ค่ะ ใช่นะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปที่คุณโจอี้นะคะแต่ว่ายังไม่ตื่นเลย
คือเขาทำงานกลางคืนนะคะเดี๋ยวได้ความคืบหน้ายังไง

แต่นิดนึงเขาบอกปีนี้แหมมันเบนเจอร์เพศ

แล้วบอกว่าเหมือนแบบดวงเขากำลังชงอะไรหรือเปล่า

เขาบอกว่าเขาไปเจอตัวตึงตัวตึง

ที่ตราดเนี่ยนะเห็นบอกว่ามีขึ้นมาบนเวที
แล้วก็เมากร่างมาเลยบอกว่าเขาเป็นกำนันอันนี้เป็นการแอบอ้างนะ
บอกเป็นกำนันบ้างแบบไม่อยากให้ร้องเพลงโวยวายโวยวายเสียงดังไป
ครั้งนั้นโจอี้ก็ควบคุมสติได้ดีเหมือนกัน
ต่อเนื่องกันมามาเจอครั้งนี้ก็ยังควบคุมสติได้ดีเหมือนกัน
เป็นแฟนเพลงก็ต้องทำตัวให้น่ารักด้วยนะ
ถ้าดูในคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเลยพี่แจ๊ค
มันจะมีเอฟซีที่อยู่ในร้านแหละเขาก็บอกว่าคุณพี่
คุณพี่คว่างเงินใส่หน้านักร้องแบบนี้ไม่ได้นะคะ

จริงก็ไม่ต้องรอให้ใครบอกนะก็ต้องรู้นะว่าไม่ควร